ผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของมติของพักก้าวไกล
คณะกรรมการบริหารพักก้าวไกลเมื่อวานนี้นะครับ
มีมติขับรองอ๋อง คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา
รองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่งของพรรคก้าวไกลเนี่ย

ให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพัก

พอมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่แล้ว

มันก็ ติดขัดเรื่องการ ที่พรรคก้าวไกลเนี่ยแล้วก็ก็คือ
จะส่งคนขึ้นเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนรัศดร

เลขาธิการพักมาเป็นหัวหน้าพัก

ต้องการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มรูปแบบ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีผู้นำฝ่ายค้าน

แต่ในกฎระเบียบข้อกฎหมายระบุเอาไว้ว่า

ที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยพักนั้นต้องไม่มีผู้ที่เป็นรัฐมนตรี
เป็นรองประธานสภาหรือเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
เมื่อก้าวไกลยังมีรองอ๋องอยู่
หัวหน้าพักก็จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้
โดยพักก้าวไกลบอกว่าได้

เป็นแถลงการของพรรคก้าวไกลเขาเนี่ยนะ
พรรคก้าวไกลบอกว่าทางคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
ได้พูดคุยกับ คุณปฏิพัฒน์ในเรื่องนี้ล่ะ
คุณปฏิพัฒน์ก็ยืนยันว่า
ต้องการทำหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนรัศดรต่อไป
โดยมีเหตุผลเรื่องการจะทำเรื่องของสภา
เรื่องการตรวจสอบเรื่องการใช้งบของสภา

เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ทำให้พักก้าวไกล
ก็ต้อง ขับคุณปฏิพัฒน์เนี่ยพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล
เพื่อจะได้ให้หัวหน้าพักเนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ส่วนคุณปฏิพัฒน์ก็มีเวลาสามสิบวันนะฮะ

อันนี้จะพ้นสมาชิกภาพการเป็นสอสอเลยนะฮะ

ก็เชื่อว่าคงจะมีพักใหม่ได้อยู่ก็คงจะไม่ยากนะฮะ
นี่วันนี้นะฮะคุณปฏิพัฒน์นะฮะ
หมออ๋องนะฮะรองประธานสภาผู้แทนรัศดร

ท่านผู้ชมครับ โดยหมออ๋องเนี่ยบอกว่า
เรื่องนี้ได้พิจารณาอย่างถ้วนถี่แล้ว
หากลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่ง
จะเป็นการ ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ ไว้กับประชาชน และ รัฐสภาหลัง จากนี้ แล้วก็การ ไต่สวน การสวนที่จะแถลงต่อ สาธารณชนนะครับ
จึงตัดสินใจขอทำหน้าที่ต่อในตำแหน่งรองประธานสภา
พักก้าวไกลจึงมีมติขับตนออกจากพัก
หมออ๋องบอกถึงสามเหตุผล นะในการตัดสินใจก็คือ
ต้องใช้ตำแหน่งรองประธานสภาขับเคลื่อนนโยบาย
เพื่อยกระดับการทำงานของสภาให้โปร่งใส
มีประสิทธิภาพเป็นของประชาชนตามที่เคยแถลงไว้ ต้องปฏิ
หน้าที่ ต้องการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางกับทุกพัก
และการเปลี่ยนสังกัดพักขอยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบ
ต่อการทำหน้าที่อย่างแน่นอน
และพักก้าวไกลก็มีบุคลากรที่จะดูแลประชาชนที่พิสุนโลกเขตหนึ่ง
มั่นใจว่าการทำหน้าที่รองประธานสภาของตน
จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน หลังจากการพิจารณาอย่างถ้วนถี่นะครับ ส่งผลกระทบนะครับ ถ้าผมตัดสินใจเลือกทางในการลา
จากการเป็นรองประธานจะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนวาระที่ผมได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน
และให้คำมั่นสัญญาไว้กับสภาผู้แทนราษฎร

หลังจากที่พรรคก้าวไกลได้มีกรรมการบริหารชุดใหม่
ผมจึงแสดงความจำนงว่าผมต้องการจะทำหน้าที่ต่อ
ในฐานะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
ทำให้ผมไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลได้อีกต่อไป
การกลับออกครั้งนี้ผมคิดว่าก้าวไกลเขาก็
ตัดสินใจอย่างยากลำบากนะครับแล้วก็รอบคอบ
เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นสมคบคิดเพื่อผลประโยชน์ของใครไหม

แต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางรัฐมนูล เราจำเป็นที่จะต้องหาทางที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้น
และถ้าผมตัดสินใจจะยืนยันมติแบบนี้ทางพรรคก้าวไกลก็ไม่มีโอกาสจะเลือกทางอื่น
ก็แน่นอนแล้วครับว่า เรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าอย่างนี้นี่พักเก้าไกลนี่คือเล่นเกมการเมือง
ไม่ได้ว่าโอ้โหตกลงกันไม่ได้จำเป็นต้องขับพ้นพักอะไรกันจริงหรอก
ก็คืออยากจะเก็บเอาไว้อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน

มีผู้นำฝ่ายค้านด้วยและยังมีรองประธานสภาคนที่หนึ่งอยู่

ก็ทำได้ในหลักในหลักทฤษฎีหลักการไม่ได้ผิดเลยฮะใช่ไหม
เพราะว่าในแง่ของตัวบทกฎหมายก็คือ
ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยต้องอยู่ในพักการเมืองที่ไม่มีรัฐมนตรี

ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ก็ต้องไม่มีรองประธานสภาคือหมออ๋องอยู่ในพัก
หมออ๋องก็ถูกขับออกจากพักเพราะไม่ยอมลาออกจากรองประธานสภา
ก็ต้องไปหาพักใหม่ภายในสามสิบวัน
แต่คนก็มองว่าอย่างนี้คือทฤษฎีสมคบคิดนิติอำพราง
แร่แปรทาสเล่นเกมการเมืองหรือเปล่า
หมออ๋องบอกว่านี่ไม่ใช่เกมการเมืองไม่ใช่การสมคบคิด
แต่มันคือข้อจำกัดของรัฐธรรมนูล ที่จำเป็นต้องหาทางออกที่ดีที่สุด
ส่วนตัวเนี่ยยังมีเวลาสามสิบวันในการหาภาคการเมืองสังกัดนะครับ
ยืนยันว่า จะทำงานอย่างเต็มที่และเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะ
คุณเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา บอกว่าการขับสมาชิกพรรคออกจากพรรคเนี่ย
มันต้องเป็นเรื่องของความขัดแย้งไม่สามารถทำงานร่วมกับพักได้
แต่การขับในครั้งนี้ของก้าวไกลนั่นคือการสมคบรู้เห็นร่วมกัน
ไม่ได้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจริง
นี่คือการต้องการเลี่ยงหาทางออกไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีคนมายื่นเรื่องให้ทางวุฒิสภาเนี่ยตรวจสอบไหม
ขณะเดียวกันนะฮะสวอีกท่านหนึ่ง คุณวัญชัยสอนสิรินะครับ
บอกว่า นี่คือการอยากได้อำนาจของพรรคก้าวไกลจนทำนิติกรรมอำพราง
มาตรฐานแบบนี้พักก้าวไกลไม่ควรทำแม้ไม่ผิดกฎหมาย
แต่มันต้องดูถึงความถูกต้องจริยธรรมคุณธรรมความเหมาะสมด้วย
ก้าวไกลเองเนี่ยประกาศว่ามีมาตรฐานทางการเมืองสูงกว่าพักอื่น
เมื่อทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับพักอื่น

ของพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย
ตัวเองเนี่ยไปตำหนิทั้งสังคมตำหนิทั้งภาคการเมืองอื่น
ถึงเวลาอยากจะได้ตำแหน่งได้อำนาจ
ทำอะไรก็ไม่ได้ต่างกับคนอื่น
เราไปโจมตีกล่าวหาคนอื่นว่าปลาใสหาเสียงแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
แต่ตัวเองกลับทำในเรื่องที่เหมือนกล่าวหาคนอื่น
เพราะพฤติกรรมที่กระทำเนี่ยมันเป็นนิติกรรมอำพาง
ซึ่งใครก็รู้อยู่ว่ามันเหมือนของหลอกไม่ใช่ของจริง
แล้วตัวเองเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศถึงมาตรฐานทางการเมืองสูงกว่าคนอื่น
เพราะฉะนั้นเห็นว่าคนอื่นทำแบบนี้แล้วตัวเองจะต้องทำด้วย
ซึ่งไม่ควรจะทำโดยเด็ดขาดไป
ไปมามาทั้งในสภาและนอกสภาเขาก็จะกล่าวหาว่าพักนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับพักการเมืองอื่น
เวลาอยากได้อำนาจอยากได้ตำแหน่งอะไรก็อ้างได้
ประธานสภาผู้แทนรัศดร อาจารย์วันนอร์บอกว่าคงไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้
เพราะเป็นเรื่องภายในของพักก้าวไกล
ส่วนจะมีการยื่นสารลำนูนให้ตีความหรือไม่อย่างไรก็พูดไม่ได้เหมือนกัน

ก็คือยังไม่มีคนยื่นเรื่องมายังประธานสภาให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลตีความ
โศกภักดิ์รวมไทยสร้างชาติคุณอัครเดชวงพิทักษ์โรธ
บอกว่าตกใจมากที่พักก้าวไกลใช้วิธีการแบบนี้
ถือว่าขัดกับสิ่งที่ประกาศว่าจะทำการเมืองแบบตรงไปตรงมา

แต่ขัดกับจริยธรรมและคุณธรรมทางการเมือง

ทำให้พักการเมืองถอยหลังลงคลอง
นี่คือการต้องการรักษาตำแหน่งและผลประโยชน์ทางการเมือง

ข้ออ้างที่บอกว่าต้องการทำให้สภาสะอาดโปร่งใส
ต้องอยู่ทำหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่ง

หมออ๋องเนี่ยพูดเอาดีใส่ตัวแต่ด้อยค่าสภา
ขอถามว่าถ้าตัวเองยังเคลียร์เรื่องการดำรงตำแหน่งให้ชอบทำ

แล้วจะทำสภาให้โปร่งใสขาวสะอาดได้อย่างไร
จากนี้ไปพักก้าวไกลคงขาดความชอบธรรมที่จะพูดว่า
พักตัวเองทำการเมืองอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา
อ้าว สองมุมมอง ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน